มาที่เราของการเพิ่มทีมครับการเพิ่มทีมฟุตบอลโตต้าไทยพิมเมอร์ลีกจาก สิบแปด เป็น ยี่สิบ ทีม
ในฤดูการหน้าที่จะเปิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ
จะมาสรุปกันว่าสุดท้ายจะมีการเพิ่มทีมกระแสตามมาแน่นอนนะครับทั้งทีมที่อาจจะไม่ได้เสียสิทธิ์
อย่างทีมหัวตารางชั้นนำก็บอกว่าจะเสียระบบขณะที่ทีมท้ายตารางนะครับ
ที่มีโอกาสในการกลับขึ้นมาอีกครั้งในการเพย์ออฟนั้นก็มีการออกมาพูดกันทั้งสองฝ่ายครับ
ไปที่การท่าเรือกันก่อนนะครับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ
โดยประธานสโมสรคุณพันธ์ล่ำซำครับแถลงการบอกว่ามีความรู้สึกปะปนกันนะครับ
ดีใจที่อาจจะได้เล่นในลีกสูงสุดต่อไปแล้วก็แปลกใจที่ลือกันในโลกโซเชียลว่าการท่าเรือนั้น
รู้ล่วงหน้าเรื่องของการเพิ่มทีมก็เลยมีการเสริมทัพซื้อนักเตะเพื่อรอ ที บี แอล ประกาศ
แล้วก็ยืนยันว่าได้ติดต่อกับนักเตะทุกคนที่เปิดตัวมาก่อนหน้านี้แล้ว
โดยไม่ทราบเรื่องของการเพิ่มทีมมาก่อนเป็นการตัดสินใจทันที
เพราะว่าเธอเป็นคนทำงานรวดเร็วนะครับคนอยู่กับเธอจะรู้ดี
อันนี้เธอบอกแบบนี้นะครับหลังจากวางเป้าเลื่อนชั้นในปีเดียว
แล้วเธอก็ไม่ได้อยู่ในบอร์ด ที บี แอล ด้วยครับดังนั้นไม่ต้องสงสัยนะ
ก็เธอจะรู้มาก่อนล่วงหน้า ขณะที่อีกหนึ่งเรื่องครับ
หากมีสิบแปดทีมเท่าเดิมการท่าเรือนั้นพร้อมอยู่แล้วครับ
เพื่อหาทีมสุดท้ายที่จะตกชั้นรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม
ก็พร้อมจะแข่งครับจากการที่มาดามแป้งชี้แจง
ก็ค่อนข้างจะห่างกันเยอะแต่ว่าเรื่องของการ ตัดสินกันมาแล้วนะครับ
ตามคำสั่งของคณะกรรมการต้องดูว่าทางฝั่งของผู้ที่ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติตามนั้นจะมีแรงกระเพื่อมอย่างไร
ก็เตรียมจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการยื่นเรื่องต่อสารปกครอง
เพื่อฟ้องบริษัทไทยพรีเมอร์ลีกวันนี้ สิบ โมงครับเอาเลยครับฟ้องกันนัวเลยครับตอนนี้
ซึ่งทางนายจรรย์เริ่มดำริประธานสโมสรไม่พอใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับ
และการฟ้องร้องนั้นก็เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแต่ล่าสุด
หลังจากการเซ็นสัญญาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดครั้งใหม่ก็มีการเรื่องของจำนวนเงินนะครับเพิ่มมากขึ้น
ทีจะเริ่มเพิ่มทีมในซีซั่นสองพันสิบเจ็ดแต่ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น
จึงมีมติเพิ่มทีมในระดูการหน้าทันทีแล้วก็จะมี ยี่สิบ ทีมตลอดไปนะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคิดกันต่อไปก็คือว่า
จากการที่รอสามคะแนนจากสารปกครอง
ซึ่งเขานั้นยอมรับปกติแล้วเนี่ยมีสิทธิ์ที่ได้กลับขึ้นมาครับ
โอ้โหตอนนี้ยุ่งกันใหญ่เลยครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับ
ที่ทำงานอีกหนึ่งหน้าที่นอกเหนือจากคณะอนุกรรมการที่อุทธรณ์โทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องดูว่าพอซ้ำซ้อนกันแบบนี้เนี่ย
แก้ปัญหาของลีกนั้นจะจบลงแบบไหน
ที่จะสามารถทำให้ลีกเดินต่อไปได้และไม่เป็นปัญหากับความสงสัยของคนในสังคมฟุตบอลครับ